ข่าวต่อไปนะคะทั้งเตือนภัยแล้วก็ร้องเรียนนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปจากนั้นไปสะดุดฝาท่อที่มันชำรุด
มันขึ้นมาแบบนี้และทำให้รถจักรยานยนต์ของเธอค่ะเสียหลัก
ตอนนี้เธอบาดเจ็บสาหัสนะคะเพราะว่าแผลที่กระโหลกมันค่อนข้างลึกนะคะ
ส่วนเรื่องร้องเรียนคือใครที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ไปซ่อมฝาท่อแถวนั้นน่ะ
ซ่อมให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมคะหรือว่าหลังจากนี้เข้าไปดูให้หน่อยนะคะ
เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพจากเฟซบุ๊คค่ะเขาโพสต์เอาไว้ก็มีข้อความนะคะบอกว่า
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ระบุเบื่อสภาพถนนแบบนี้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลถนนให้ดีกว่านี้ได้ไหม
ชาวสองล้อต้องเจ็บตัวแบบนี้หรือ
เป็นภาพอุบัติเหตุของหญิงสาวนะคะขี่รถจักรยานยนต์
มาถึงถนนพระรามเก้ามุ่งหน้ารามคำแหง
แล้วเธอก็มาสะดุดกับฝาท่อระบายน้ำภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ฝาท่อมันเขียนว่าทศท.
ลักษณะการชำรุดคือมันปิดไม่สนิทนะคะ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่ผ่านมาเสียหลักพลิกคว่ำ

คนที่ขี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสศีรษะแตกหน้าผากมีรอยแผล

ตามร่างกายมีแผลฟกช้ำมีแผลถลอกเกือบทั้งตัวเลย
คือช่วงหลังจากเกิดเหตุกู้ภัยให้การช่วยเหลือ

น้องสาวของผู้บาดเจ็บบอกว่าพี่สาวของเธอ
ชื่อว่านางสาววาทินีสมรภูมิ
ปกติแล้วจะขี่รถจักรยานยนต์มาจากแถวเรียบด่วนรามอินทรา

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าพี่สาวขี่รถจักรยานยนต์
ตกลงไปสะดุดหลุมคล้ายกับฝาท่อระบายน้ำ
ที่มันปิดไม่สนิททำให้รถเสียหลักทะไหลไปตามพื้นถนนประมาณห้าสิบเมตร
ศีรษะมันไปกระแทกเข้ากับท่อประปาที่โผล่ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งด้วย
ศีรษะก็เลยแตกลึกถึงกระโหลกเลยนะคะ เหตุการณ์นี้ทำให้ครอบครัวเสียใจแล้วก็ตกใจมาก
เพราะไม่ได้รับความปลอดภัยแม้กระทั่งบนท้องถนนยืนยันว่าพี่สาวไม่น่าจะขี่รถเร็วนะคะ
วกกันน็อกถามว่าสวมไหมสวมนะคะแต่ว่าน่าจะกระเด็นออกมาด้วย
นี่เป็นลักษณะที่ มันคือมันไม่สนิทนะคะมันเสียหายเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงน้องสาวผู้บาดเจ็บหน่อยค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนเขาเลี้ยวมานะคะเลี้ยวมาจากเรียบด่วนนะคะ
มาเพื่อจะตรงเส้นนี้ไปทางเอกมัยอะค่ะก็เหมือนกับก็ขับมาปกติ
แต่เหมือนรู้สึกว่าตกหลุมหรือว่ามีกองเนินอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
เขาพูดแบบจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะเออเขาก็บอกว่าสักพักเขาก็ไม่รู้ตัวอะไรเลย
คราวนี้พอจากถามแบบคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเหมือนล้มจากรูท่อค่ะ
ที่มันเป็นเหมือนกับว่ามีท่อสามแผ่นติดกันแล้วมันเป็นหลุมแบบไต่ระดับลงมาเลยค่ะ
แล้วก็เดาว่าอาจจะเสียหลักตรงนั้นมาแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าไถมาค่ะ
ตรงเนี้ยดันมีท่อผุดมาจากถนนอีกอะค่ะเพราะว่ามีรอยเลือดอยู่
ก็เลยรู้สึกว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าขับรถมาปกติขี่รถมาปกติอะค่ะ

ถ้าซ่อมก็ซ่อมให้ดีไปเลย ไม่ใช่ซ่อมแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมซ้ำๆแบบนี้นะคะ
คนที่ใช้รถใช้ถนนเขาก็ได้รับความเดือดร้อนซึ่งครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเขาก็ เรียกร้องนะคะ
วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบหน่อย
แม้ล่าสุดเขาบอกว่าเห็นมีการเอายางมะตอยมาปิดทับบริเวณฝาท่อให้มันเสมอกันให้มันเท่ากันแล้วเนี่ยนะ
หากคิดจะแก้ไขเปลี่ยนฝาท่อไปเลยไหมครอบครัวเขาบอกแบบนี้นะจริงจังในการแก้ไขปัญหาให้มันมากกว่านี้เพราะว่าไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับใครอีกนะคะ
ก็จะเห็นได้หลายจุดนะการซ่อมถนนเนี่ยซ่อมได้แต่ต้องซ่อมให้มันดีขึ้นนะคะ